พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อยค่ะ ไปที่เชียงใหม่เพราะวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีขึ้นเหนือไปเชียงใหม่นะคะ หลังได้รับแจ้งจากอดีตคนสนิทเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง

บอกเจ้าอาวาสเนี่ยนะเป็นพระนักพัฒนาด้วยแต่โก๊งเบียร์ยิ่งกว่าค่ะ

นะคะ ฟังจากคลิปก็จะดูเหมือนเป็นพระนั่ง ครับ
คุยโทรศัพท์หรือหรือพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเงินแต่นี่ค่ะนี่นี่นี่นี่ ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ เออ อืม สิ่งสำคัญคือของที่อยู่ในมือพระนะคะ
มีของอ่านี่เดินมาแล้วในมือ
ขออนุญาตเบลอเพราะว่าถ้าออกถ้าออกแบบไม่เบลอก็จะผิดกฎหมายนะคะ
เครื่องดื่มเบียร์นะคะมาเป็นขวดเลยค่ะ
คือคลิปนี้อดีตคนใกล้ชิดส่งมาให้
บอกหมอปลาช่วยหน่อยเถอะเป็นธุระจัดการประสานพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยได้ไหม
ที่สำคัญคือวัดนี้เนี่ยเขาเปิดรับบริจาคเงินทำบุญด้วย
ก็กลัวว่าเอ๊ะเงินทำบุญที่คาราวาสชาวบ้านเขาบริจาคเข้ามา
มันจะไปอยู่ในผิดที่ผิดทางหรือเปล่า
เห็นขวดเบียร์ที่ตั้งอยู่ใช่ไหมคะคือมันอาจจะสีกลืนกันกับจีวรพระหน่อยนะ
มันตั้งอยู่ข้างโต๊ะเห็นไหมที่มีฉลากขาวเนี่ย
คือคนที่เอาคลิปมาให้หมอปลาเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เคยอยู่กับเจ้าวาด

ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่วัดนี้แล้วแต่เขาก็แหมอยากให้มีคนมาจัดการให้มันถูกต้องอะ
ใช่ เพราะว่ามันก็คือพุทธศาสนาน่ะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดความเสื่อมเสียนะคะ

หมอปลาเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลย

ไปคุยกับพระสมุรุ่งโรจน์จิตตคุโน เป็นพระเลขาเจ้าคณะตำบลน้ำบ่อหลวง
ซึ่งเป็นพระวิญญาธิการหรือเอาง่ายคือเป็นตำรวจพระ
คือหมอปลาในครั้งนี้ไม่ใช่บุกไปที่วัดที่ถูกร้องเรียน

ไม่ไปหาพระรูปนั้นแต่ไปหาพระที่ท่านดูแล พระในพื้นที่ก่อน
ใช่เป็นพระที่ไว้คอยตรวจสอบพฤติกรรมของพระสง ฆ์ต่างๆในพื้นที่นะ อ่า

ใช่แล้วก็เอาคลิปไปให้ท่านดู
เพราะเกรงว่าบุคคลในคลิปเนี่ยจะแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์
เออ ใช่พระจริงไหม เออ
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีคลิปเสียงสนทนาระหว่างอดีตลูกศิษย์กับเจ้าอาวาสรูปนี้ด้วย
เป็นคำสนทนาที่บอกว่าเอออาตมาต้องดื่มเบียร์ชอบดื่มเบียร์เพราะว่า พ่อปู่ชอบ อืม

สมุรุ่งโรธบอกดูคลิปแล้วนะเป็นพระจริง

เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในการปกครองจริง
เดี๋ยวจะเอาเรื่องไปแจ้งเจ้าคณะตำบลทราบและตั้งคณะกรรมการไต่สวน
ครับ เนาะ
หมอปลาบอกอะได้รับคำยืนยันจากพระที่เป็นเรียกว่าตำรวจพระแล้วเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นพระสงฆ์จริง
เพราะฉะนั้นพระชั้นผู้ใหญ่หรือพระฝ่ายปกครองจะมีการดำเนินการเรื่องนี้ยังไง
เพราะว่านี่คือผิดวินัยสงฆ์
หมอปลาในฐานะผู้นับถือศาสนาพุทธบอกว่าอยากให้จัดการ
พระแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่พระแล้วอะมันผิดวินัยอะ
แล้วไม่งั้นสุดท้ายมันจะกลายเป็นเหมือนกับคำสุภาษิตไทยที่บอกปลาเน่าตัวเดียวจะเหม็นไปทั้งข้องเอานะ

ก็คนใกล้ชิดนั่นแหละเขาก็บอกว่าเขาก็ เขาก็มีคลิปไว้หลายช่วงหลายตอนว่า ค่ะ

รูปนี้เขาดื่มเบียร์จริง
ดื่มบ่อยเนี่ยนั่งท้ายกระบะความสำรวมเป็นศูนย์นะคะ
ดื่มเบียร์ก็คือไปแล้วนะคะศีลห้า

คือผมได้คุยกับหลวงพี่น้ำฝนนะก็ได้โทรปรึกษาท่าน
ท่านบอกว่าถ้ากรณีแบบนี้มันต้องศึกอย่างเดียว
มันไม่เกี่ยวพระจะน้อยหรือพระจะมากแต่ถ้าพระมากเลยไม่มีคุณภาพเป็นพระนอกรีดบวชมาเพื่อเป็นอาชีพมันก็ไม่สมควรเอาไว้
แต่ถ้าพระน้อยแต่เขาบวชเพื่อปกป้องพุทธศาสนาเผยแพร่พุทธศาสนานั่นแหละสมควรเอาไว้ เพราะเราได้ฟังพระรูปแรกท่านว่าพระน้อยก็ต้อง ตักเตือนกันไป
แต่ผมคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบนี้ อนาคตข้างหน้าทุกคนมาบวชและดื่มได้ ปกติ ผมว่ามันมันแปลกๆนะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ ไปที่วัด นั้นด้วย นะคะ ไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าวัดเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการสร้างศาลาแล้วก็รูปปั้นพญานาค คือผมได้คุยกับหลวงพี่น้ำฝนนะครับ
ในวัดมีพระอยู่รูปเดียว ก็คือพระรูปนั้นแหละค่ะ เจ้าอาวาสจำพรรษาอยู่รูปเดียว
อยู่รูปเดียวเลย ใช่ค่ะแล้วก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมายี่สิบสองพรรษาแล้วนะคะ
อยู่ที่นี่ยี่สิบสองปี มีพระอยู่รูปเดียวยี่สิบสองปีแล้วค่ะรูปนี้
ใช่ทีมข่าวเราก็เลยต้องการตรวจสอบนะว่าจริงไม่จริงยังไงก็เลยเอาคลิปนี้ให้ท่านดูบอกว่า
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยอันนี้ใช่ท่านไหมคลิปนี้เนี่ยมันเป็น พฤติกรรมจริงอย่างที่เห็นไหมอืม
หรือมันมีอะไรที่ท่านอยากชี้แจงหรือเปล่า เจ้าอาวาสบอก อาตมาเอง ครับ
ยอมรับตรงเลยว่ารูปนี้คลิปนี้อาตมาเองอ้าวแล้วไอ้ที่ดื่มเบียร์ล่ะจริงไหม
จริง อาตมาดื่มจริง ดื่มเบียร์จริงแต่คลิปนี้คลิปเก่าแล้วนะ หลายปีแล้วล่ะ อืม อ่า
จำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นตอนไหนจำได้แค่ว่าเพิ่งจัดงานวัดเสร็จ
ทีมข่าวเราก็ถามว่าทำไมท่านถึงต้องดื่มเบียร์ เออ

ส่วนตัวไม่สามารถอธิบายได้ว่าเพราะอะไรถึงดื่มเบียร์

ท่านตอบแบบนี้อธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงดื่มเบียร์
แต่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าไม่ได้เอาเงินที่มาจากศรัทธา
จากการบริจาคของประชาชนจากญาติโยมที่เอามาสร้างวัดเนี่ย

ลองฟังท่านดีไหมคะ ในเมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วก็มาชี้แจงมาชี้แจงเรื่องนั้นแล้วครับในเมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือหมายถึงว่าก็ยอมรับว่า

ก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลย

คือเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือจะยังไม่ศึกอะไรทั้งสิ้น
ขอสร้างวัดสร้างสาราให้เสร็จก่อน

ที่ญาติโยมเขา ทำบุญมาให้สร้างวัด อืม
มาซื้อเบียร์ซื้ออะไรดื่มเนี่ย อืม

จำพรรษาอยู่ที่เป็นเจ้าวัดมายี่สิบสองพันศา

ใช่ค่ะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย

ชาวบ้านตกใจมากเพราะว่าไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้
เพราะเท่าที่เจอมาเนี่ยท่านก็เป็นพระนักพัฒนาจริง
ดูแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทาง

อาบัติเบานะฮะปรงอาบัติได้ค่ะ

จากการเป็นพระต้องจับศึกทันที

แต่อาบัติระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แม้กระทั่งอาบัติเบาเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับโลกะวัชชะ

ชาวบ้านวัดชุมชนในพื้นที่เนี่ย

ต่อให้ท่านบอกท่านอาบัติเบาแต่ชาวบ้านเขาไม่กราบไม่ไหว้